มันมาหัวล้อเราอะตกลงก็เลยขออนุญาตทางรายการโหนกระแสว่า
ขอท้าชกกับมันถ้ามันคือผู้ชายมีความเป็นผู้ชายของเธอแค่อวัยวะเพศ
แล้วสอบบรรจุมาอยู่กรมนี้ฝึกปฏิบัติดี กันหรือเปล่า
อย่ามาหัวเราะว่าฉันเป็นกะเทยนะฉันเป็นผู้ชายมาสี่สิบกว่าปีนะ
จ้าอมยิ้มนะ เพราะว่ามีคนมาช่วยเหลือวัดจนๆน่ะเพราะรูปชีส้มอะ
ทำไมมึงพิจารณากันไม่ได้เหรอ
แล้วยังคือดูแล้วอะประเด็นคือ
รูปของกระเทยแล้วนึกว่ากูเป็นกระเทย
โง่เหรอเนี่ยกูเป็นผู้ชายเนี่ยกูว่า
คุณภาพชีวิตกูดีกว่าพวกมึงอีกนั้นน่ะ
เออกูเป็นผู้ชายรับผิดชอบกูแมนกว่าด้วย
เออกูไม่ได้มาดูถูกหัวเราะฮือในลำคอ
เป็นมวยเท่ากูไหมตัวใหญ่กว่ากูด้วย
เด็กกว่ากูด้วยแต่หน้าแก่
คือมาหัวเราะในลำคอกูเลยจะท้าชกมัน
นั่งสมาธิแข่งกับกูก็ได้
กูว่าไอ้เนี่ยตัวล่ำใส่แว่นดูหน้าเกงขาม
ใส่ชุดข้าราชการกูว่าคานร้องแต๋วแตก
เขาฟ้องเหรอคะถ้าพูดแรงขนาดนี้ ฟ้องเรื่องอะไรมันหัวเราะใส่หน้า
รูปกูกูดูในข่าวกูตกใจอะดิ
เออ ก็ยืนยันแหละว่าคือถ้าว่างเดี๋ยวคุยกันส่วนตัวได้
ติดใจอะไรกันเหรอเออไปทำร้ายชาวบ้านเขาทำไม
นี่ไม่ใช่ตัวแม่นะ คือประเด็นคือไปทำร้ายวัดเขาทำไม
คือแทนที่จะไปถามว่าไม่แหกตาดูว่า
วัดนี้ไม่มีเงินค่าน้ำค่าไฟ
ทำไมเป็นสำนักดูแลพระดูแลวัดในพื้นที่ไม่ได้เหรอ
นอกจากจะไม่ช่วยเหลือด้านงบประมาณค่าใช้จ่ายวัดแล้วไม่เคยช่วย
พอวัดเริ่มมีรายได้เพราะรูปกระเทยก็เลยเดือดร้อนเหรอ
ประเด็นอยู่ตรงที่รูปกระเทยใช่ไหม
เออมันไม่ใช่ประเด็นของศาสนาแล้วตอนนี้ประเด็นส่วนตัวแล้ว
เพราะเราก็หลงประเด็นว่าอะไรวะมีคนมาทำบุญวัดเล็ก
โดยที่เราที่สำนักงานพุทธอะไรไม่เคยดูแลรับผิดชอบค่าใช้จ่ายวัดเลย
แล้วเรื่องหนังล่ะคะพี่ลีน่าไม่อยากพูดถึงแล้ว
โอ้ยลีน่าจบเหยอีบ้าเนี่ยบอกมันโอนมาแสนเดี๋ยวกูจะด่ากับมัน
กูจะไปตบตีกับมันได้เลยหน้าห้างอินทา
คือไร้สาระปัญญาอ่อนคิดงานกระจอกว่ะ
อีลีน่ามันก็เพื่อนกันมันก็ดูแลส่งยานวดให้
เลยทั้งพญานาคตามมาอยู่เองเพราะเป็นคนแบบไม่ได้ลงทุนเสาะหานะ
ฉันก็สวดมนต์สมานั่งสมาธิแล้วก็บอกทุกองค์เลย
ถ้าจะมาอยู่กับฉันจ่ายเงินเองนะปู่ แล้วปู่ก็งานเข้าเลยพอพูดแค่นั้น
ไม่รู้ความเชื่อแต่เงินเข้าบัญชี
เราไม่ได้ให้ใครมาเชื่อตามก็ไม่ต้องไหว้

มันเป็นเรื่องงมงายก็ไม่ต้องมาทำตามนะ
แต่เงินเข้าบัญชีกูคนเดียวพอแล้ว

บอกแม่หัดแชร์งานขึ้นหน้าเฟซคือเราอะเป็นสิบงานเราก็ไม่ได้ประดันงานตัวเองหรอก แต่บางคนเขา งานสองงานอะไรเขาก็ดันกันตลอดชาติ
คือตามดูเลยว่าวันนี้รายการไหน โอ้จบมีวันหนึ่งเหมือนหายตัวได้ ไปโผล่ตามหน้าไลฟ์สดตามบริษัทใหญ่ วันละสามสี่รายการ อ๋อจบเลย
แต่ตอนนี้ไปไม่ได้แล้วนะรถติดแล้วนะ

วันละ สามสี่ คิวทุกรายการสดหมดเลยอะ

แต่ตอนนี้ไม่มั่นแล้วนะคุณวันหนึ่ง

ถ้าไม่มาบ้านนี่พวกมันก็รู้

กว่าจะหลุดออกมาจากรูตรงอโศกอะ

ทุเรียนมาพร้อมเปลือกแล้วตบเข้าไป
คือนั่งสวยอยู่บ้านตลอด
คนสวยตั้งแต่เมษา

ไม่รู้จะสวยไปทำไม